มาดูเรื่องของสินค้าแต่ละชุมชนกันบ้าง

มีการเริ่มโครงการปรายศนีย์เพิ่มสุข
เปิดโอกาสช่องทางการขายให้กับสินค้าชุมชน
ที่มีคุณภาพด้วยครับติดตามจากรายงานพร้อมกันครับ สบู่โลชั่น hair treatment ลิปปาล์มและน้ำมันมะพร้าว ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสกัดจากมะพร้าวแท้ๆ ดีกรีระดับสินค้าส่งออกและได้รับอย.เป็นรายแรกในจังหวัดพิษณุโลก เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์นำร่องที่ได้รับ
การคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข เนื่องจากผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวเหล่านี้ ผ่านกรรมวิธีผลิตที่พิถีพิถัน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงการบรรจุในแพ็กเกจพร้อมจำหน่าย
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมไทยบ้านบางพยอมใต้เล่าว่า หลังหมดช่วงเทศกาลทำขนมขายแล้ว รายได้ลดลง
จึงคิดนำมะพร้าวที่มีอยู่มาพัฒนาเพื่อสร้างรายได้ และได้สมัครเข้าร่วมโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข
กระทั่งทำยอดขายในประเทศได้ สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน ต่างประเทศ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้านักเรียนและเครื่องหนังชนิดต่างๆทั้งกระเป๋าสตางค์เข็มขัดเบาะรถยนต์ที่ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับเด็ก
ขัดง่ายไม่ทิ้งคราบดำเลอะมือ มีกลิ่นหอม ใช้วัตถุดิบที่ใช้ในอาหาร เครื่องสำอาง มีใบรับรองความปลอดภัย
แต่ยากที่จะให้ข้อมูล คือถ้าเราพูดเนี่ย
มันเหมือนกับเราโฆษณาของของตัวเอง
ตรงนั้นนะคะมันคือการตลาดใช่ไหมคะ

เพราะว่าพี่จะไม่มีความรู้เรื่องนี้
ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย
บทบาทของปรายศนีย์ไทยในโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข
คือการใช้ศักยภาพการขนส่งของปรายศนีย์ไทย
และเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ

สินค้าที่มีจุดขายของตัวเอง
แต่ละชุมชนเนี่ยเขามีจุดแข็งของเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปรษณีย์ไทยก็เลยเข้ามาต่อยอดให้
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เขามีคุณภาพดีอยู่แล้ว
ก็จะให้เขาเพิ่มช่องทางการตลาด

ก็คือผ่านเว็บไซต์ไปรษณีย์ไทยด้วย
แล้วเราก็จะลดค่าขนส่งให้เขานะคะ
อยากจะให้ชุมชนเขา เติบโตอย่างยั่งยืน

เราก็คิดว่าก็จะช่วยเศรษฐกิจของประเทศ
เศรษฐกิจของชาติต่อไปในอนาคตนะคะ
สำหรับชุมชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ
ปรายศนีย์ไทยจะเข้าไปคัดเลือกสินค้า
และจัดกลุ่มความช่วยเหลือตามคุณภาพของสินค้า
โดยจะช่วยทั้งการหาช่องทางการตลาด

และในกรณีที่เป็นสินค้าที่มีโอกาส

ไปจนถึงการขนส่งสินค้าออกสู่ตลาด